นายธีรศักดิ์ ทีฆายุพันธ์นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเปิดเผยนะคะ
ว่าหลังจากที่มีการปลดล็อกกัญชา
ทางเทศบาลได้ประชุมร่วมกับโรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้ง สิบเอ็ด แห่งในสังกัด
ทุกแห่งมีความเป็นห่วงเด็กเล็กทั้งในแง่ของการเข้าถึงกัญชา
และการนำกัญชามาเป็นส่วนผสมของอาหาร ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพ
ดังนั้นเทศบาลจึงออกประกาศกฎเหล็ก เก้า ข้อให้โรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัด
เป็นพื้นที่ปลอดกัญชา ห้ามขายอาหารเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของกัญชาอย่างเด็ดขาด
และขอความร่วมมือไปยังร้านค้าภายนอกรอบโรงเรียนด้วย
นอกจากนี้ยังกำชับครูให้เฝ้าระวังเด็กกลุ่มเสี่ยง
เพราะมีความกังวลเรื่องการสูบบุหรี่สอดไส้กัญชา
ทางเทศบาลและโรงเรียนจะพยายามดูแลให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้